การย้อมผ้าถือเป็นองค์ความรู้ที่ถ่ายทอดในเรื่องภูมิปัญญาเกี่ยวกับสีและผ้า
ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นอีกด้วย
โดยสมัยก่อนนั้นคนไทยจะใช้สีจากวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นที่ตนอยู่อาศัยมาทำเป็นสีย้อมผ้า
ซึ่งได้จากวัสดุธรรมชาติเป็นการใช้ประโยชน์จากส่วนต่างๆของพืช
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของดอก ส่วนของใบ ส่วนของแก่นไม้
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้ย้อมว่าต้องการสีอะไร

ก็ยังให้สีสันที่แตกต่างกัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน